เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งบางคนกลายเป็นอาชีพไปเลยก็มี
อย่างการปลูกกล้วยใบด่างลายพรางคุณผู้ชม

แต่พ่อหนุ่มคนนี้ค่ะเรียกได้ว่าเขาดวงดีดวงดีนะคะ
ได้ไปซื้อในราคาแสน แสนจะถูกค่ะคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แสนบาท
ไม่ใช่แสนบาทแสนจะถูกแล้วจะถูกขนาดไหน
ติดตามพร้อมกันเลยนะคะกับชิสามาเช่
ไปกันเลยค่ะนี่ไปถึงบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดสองหมู่หกตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรี
คนที่บอกว่าซื้อมาได้ในราคาแสนถูก
นี่คือคุณพี่สุรัตน์อุปราชอายุสี่สิบเอ็ดปีเห็นไหมต้นกล้วยต้นนี้
กล้วยด่างลายพรางทหารสีสีสวยมากคุณชนะ ลายพรางแบบ
เป็นลายลายพังแบบเสื้อทหาร
เขียวลายแดงแบบนี้สลับกันมีถึงสองต้นเลยทีเดียว
เราถามพี่สุรัตน์ได้มายังไงล่ะเนี่ย
บอกว่าได้กล้วยสองต้นนี้มาจากหมู่บ้านที่ออกหาซื้อพันไม้ตามที่ลูกค้าสั่ง
แต่บังเอิญบังเอิญ ไปเห็นต้นกล้วยด่างสองต้นนี้อยู่หน้าบ้านคุณยายคนหนึ่ง ยังไง
ก็เลยถามคุณยายคุณยายขายไหม
ยายบอกเอาไปเลยซื้อเลยซื้อเลย
ปรากฏว่าคุณยายก็ไม่ได้อิดออดอะไรขายให้ทันทีเพราะเห็นว่ามันด่าง
ยายคิดว่ามันน่าจะเป็นโรค คุณพี่สุรัตน์ไม่รอช้าติดต่อซื้อแล้วก็จ่ายตังค์
ฟังให้ดีนะคะว่าราคาเพียงแค่ต้นละหลักร้อยบาท
หลักร้อย หลักร้อยบาทดิฉันว่าหลักร้อยคือไม่ได้บอกนะว่าเท่าไหร่
แต่ว่าอย่างมากมันก็แค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะแต่ก็ถือว่าถูกมาก
สำหรับต้นไม้ใบด่างแบบนี้ในช่วงที่เขากำลังฮิต
กำลังฮิตอย่างนี้ น้องใบตองในฐานะที่คุณเชี่ยวชาญด้าน

ช่วยบอกผมหน่อยเป็นไปได้ราคามันจะสักเท่าไหร่
ดิฉันไม่แน่ใจนะเพราะว่าถ้ากล้วยแดงอินโด
น่าจะราคาไปเยอะเหมือนกัน

ใช่ค่ะใช่เพราะว่าตอนนี้ราคามันก็ค่อนข้างสูง
แต่ดิฉันก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันก็มีหลากหลายสายพันธุ์
แต่ละพันราคาของที่เขาเล่นน่ะนึกออกไหม
คนเล่นเขาก็จะชอบแบบบางสายพันธุ์บางสายพันธุ์นั้นนี้ก็ราคาแตกต่างกัน
แต่คุณชิสาเขาได้มาในราคาที่ถูกมาก
ถูกต้องแต่เขาก็บอกนะว่าตอนนี้ยังไม่คิดว่าจะเอาไว้ขยายพันธุ์
แต่ถ้าหากว่ามีคนให้ราคาดีที่ถูกใจก็อาจจะขายก็ได้
เพราะฉะนั้นคนรักต้นไม้ถ้าสนใจนะคะลองติดต่อสอบถามพูดคุยกับพี่สุรัตน์ได้
ก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมแต่ว่ายังไงก็ตามปลูกต้นไม้ก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วแหละ